หลายคนอาจจะเคยเผชิญปัญหาเวลาสั่งอาหารตามร้าน
จดไม่ครบหรือว่าอ่านเมนูไม่ออก
แต่ว่าบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งครับได้ผลิตอุปกรณ์
ที่จะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเรียกพนักงานแต่อย่างใด
จากนั้นก็วางแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์มือถือ
เพียงเท่านี้นะครับการสั่งอาหารของคุณ
ก็จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
โดยเทคโนโลยีที่ว่านี้นะครับกำลังทดลองใช้
แล้วก็จะมีการแปลรายการอาหารเป็นภาษาต่าง
ทำให้สามารถสั่งอาหารได้อย่างสะดวกขึ้น
นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถนำไปปรับใช้
ในการดาวน์โหลดข้อมูลที่เป็นความลับ
เพื่อให้มีความปลอดภัยได้มากขึ้นด้วยครับ

แต่หากนำวิธีดังกล่าวมาใช้ควบคู่กับ
การสั่งอาหารสักจานจะกลายเป็นอะไรที่
แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
เพราะแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือ
จะสื่อสารและส่งผ่านข้อมูลไปยัง
ซึ่งจะระบุตำแหน่งที่แม่นยำของโต๊ะที่คุณนั่ง
และจัดพิมพ์รายการอาหารที่คุณสั่ง
ส่งไปยังพนักงานโดยอัตโนมัติ
โดยที่พนักงานไม่จำเป็นต้องเดินมายังโต๊ะของคุณเลย
สำหรับเทคโนโลยีการส่งสัญญาณ ไวไฟ ทั่วไป

จะเป็นการส่งสัญญาณไวไฟแบบสามมิติ

และผู้ใช้งานยังสามารถตั้งค่าความสูง
ของการปล่อยสัญญาณไวไฟได้ด้วยว่า
ต้องการให้กระจายสัญญาณสูงขึ้นไป

และมันยังสามารถรับและส่งสัญญาณสื่อสาร

อยู่บนพื้นผิวของมันได้ด้วย
トの活用という意味で考えれば非常に用途が広がります。一つは例えばそのアイシータグを使ってそのシートの上にあるなしってことを นายโยชิอากิ ฮาราโนผู้จัดการทั่วไป
แผนกพัฒนาธุรกิจของบริษัทเทจิน

เช่นการนำไปเชื่อมต่อกับแผ่นวงจรรวม
เพื่อตรวจจับสิ่งของที่อยู่เหนือมัน

เท่านั้นที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ได้ เมื่อขยับอุปกรณ์ออกห่างจากแผ่นรอง จะเป็นการตัดสัญญาณโดยอัตโนมัติ เพื่อประโยชน์ด้านความปลอด
อดภัย นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันอื่น ๆ อีกมากที่นำมาใช้ร่วมกับ Paper Beacon ได้
นายอาคาซุกิโทริอิ ซี อี โอ ของบริษัทเทคคัส กล่าวว่า
แผ่นรองเปเปอร์บีคอนสามารถถูกนำไปใช้ได้หลายวิธี

กรุงโตเกียวจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพัน

จะสามารถสั่งอาหารบนแอปพลิเคชันที่เป็นภาษาของตนได้
และออเดอร์ที่แปลงเป็นภาษาญี่ปุ่น
จะถูกพิมพ์ส่งให้พนักงานโดยอัตโนมัติ
ซึ่งนี่นับว่าเป็นการก้าวข้ามกำแพงทางภาษาเลยทีเดียว
แม้ว่าแผ่นรองเปเปอร์บีคอนจะมีศักยภาพในหลายด้าน
แต่ในเบื้องต้นบริษัทเทจินและแท็กแคส
มุ่งเน้นการนำแผ่นรองเปเปอร์บีคอนไปประยุกต์ใช้เฉพาะกับธุรกิจร้านอาหารก่อน
ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับแผ่นรองเปเปอร์บีคอนได้อย่างดี
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะทำให้เราสามารถเข้าถึงเมนูของร้านอาหารแต่ละร้านได้โดยสะดวก
และสั่งอาหารจากภาษาที่เราต้องการ
โดยเมื่อตัดสินใจเลือกเมนูอาหารได้แล้ว ก็เพียงวางโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตลงบนแผ่นรองเปเปอร์บีคอน
มันก็จะถ่ายทอดเมนูที่คุณเลือกไปให้พนักงานได้อย่างรวดเร็ว
ซึ่งคุณมีเวลาถึง ยี่สิบห้า วินาที
หลังจากวางโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตลงบนแผ่นรองเปเปอร์บีคอน
ว่าคุณต้องการยกเลิกเมนูหรือไม่
แผ่นรองเปเปอร์บีคอนจะปล่อยสัญญาณออกมาทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที
และใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานถึง หนึ่ง ปี
ได้เริ่มทดลองนำแผ่นรองเปเปอร์บีคอนไปใช้

ที่ผ่านมา และลูกค้าบางรายก็ได้ทดลองใช้ในการสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว
ที่ได้ทดลองใช้แผ่นรองเปเปอร์บีคอน
ได้เล่าว่าตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้งานได้อย่างไร
แต่เมื่อเธอได้ทดลองใช้ เธอก็ค้นพบว่ามันง่ายมาก
และหากไม่แน่ใจก็มีคู่มือการใช้ฉบับย่อที่ถูกแปลเป็น สาม ภาษา
วางอยู่บนโต๊ะเพื่อเชิญชวนให้ลูกค้าได้ทดลองใช้แผ่นรองอัจฉริยะอันนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน